บางคนใช้ตัวเลขที่จำง่าย
อย่างเบอร์โทรศัพท์เอ่ยวันเดือนปีเกิดเอ่ย
แล้วเราไม่รู้หรอกว่ามิจฉาชีพเขาจะมาขโมย
อย่างในกรณีนี้ค่ะเกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะ
คือโดนขโมยไปทั้งกระเป๋าเลยค่ะแล้วคนร้ายไปสุ่มเดา
ถูกค่ะ แต่เมื่อกี้นี่คือคนร้ายนะ
ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มไว้ได้แล้วนะครับ
บัตร เอ ที เอ็ม กับสองเรื่องของทิ้งกระเป๋าเงินไว้ที่รถจักรยานยนต์ นี่เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดหน่อยละกันนะคะ
เพราะว่านี่ก็คือนายประวีสุภาพอายุ ยี่สิบห้า ปี
คนนี้เนี่ยแหละที่เขาเป็นมิจฉาชีพแล้วก็ถูกตำรวจเมืองเชียงใหม่เนี่ย
ตามจับกลุ่มได้ที่หอพักย่านถนนราชมันคา

เพราะว่าเขาก่อเหตุไปขโมยกระเป๋าเงินของนักศึกษา
ก็คือนางสาวพัชรีเจริญสิงห์ทอง
คือนางสาวพัชรีเนี่ยลืมกระเป๋าเอาไว้บริเวณช่องเก็บของด้านหน้ารถจักรยานยนต์นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
สังเกตพอคนร้ายสังเกตเห็นกระเป๋า
ก็เลยหยิบกระเป๋าไปแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะ
ที่แถวตลาดแม่เหี่ยแล้วก็ในตัวเมืองเชียงใหม่
ทีนี้ในกระเป๋าคุณผู้ชมมันมีกระเป๋าตังค์แล้วมันก็มีบัตรประชาชนที่ระบุวันเกิดอยู่ไงคะ
แล้วก็กดเงินสดไปได้ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เอาฟังเสียงผู้ต้องหาหน่อยนะคะ
และเห็นกระเป๋าอยู่ข้างอยู่ตรงที่วางหน้ารถ
ก็เลยเดินมาหยิบเลยครับ อ่ารอสักแป๊บหนึ่งผมลังเลอยู่
ผมก็ดูคนรอบว่ามีใครเดินมาบ้าง ผมก็เลยหยิบไป
ไปกดใช้ วันเดือนปีเกิดของ เจ้าของบัตร
เพราะว่าผมเคยใช้เลขของวันเกิดตัวเองไปกดผมก็เลยกดได้
นี่แหละค่ะก็นายปวีเนี่ยนะคะที่เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้
ก็บอกด้วยว่าเงินสดที่ได้มาก็ได้เอาไปใช้จ่าย
เอาไปซื้อแหวนทองซื้อโทรศัพท์มือถือซื้อกระเป๋าสะพาย
แล้วก็มาโดนตำรวจเนี่ยจับกุมได้ก็ถูกดำเนินคดีนะคะ
ข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนทีนี้ฝากฝั่งตำรวจค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่ก็เตือนไปถึงประชาชนเลยนะ
เพราะสมมุติถ้าเกิดว่ากระเป๋าเงินมันหายคุณผู้ชม

เออคนร้ายก็จะไปเดาสุ่มเอาวันเดือนปีเกิดเนี่ยไปเดาได้
แต่มันก็อีกนั่นแหละคุณสืบสกุลบางทีแต่ละใบตั้งรหัสไม่ตรงกัน
แล้วเขาจะกดจริงอันนี้ฉันก็จำไม่ได้เนี่ย
ก็ต้องมีข้อมูลบันทึกส่วนตัวไว้นะจะบันทึกที่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่ท่าน
ก็เอาไปอีกนะฮะดังนั้นก็อยู่ที่วิธีการของท่าน
เออเขาบอกว่าให้เปลี่ยนเปลี่ยนทุกแบบสามเดือนหกเดือนอะไรแบบนี้ค่ะ